อย่างเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
ช่วงคืนวันที่สิบห้าคาบเกี่ยวสิบหกสิงหาคมที่ผ่านมานี่เองนะคะ
สามีพระยาคู่หนึ่งสามีเนี่ยชอบไปดื่มเหล้าชอบไปคาราโอเกะ
ภรรยาห้ามบอกอย่าไปเลยคืนนี้ไปอีกแล้วดื่มเหล้าตลอด
เหมือนกับรู้มาว่าสามีไปติดผู้หญิงในคาราโอเกะอะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่ฟังทะเลาะกับภรรยาไปคาราโอเกะ
สุดท้ายนะสามีกำลังร้องเพลงเสิร์งอยู่กับเพื่อนเลยอะ
ภรรยาเดินตามเข้าไปถือขวดน้ำไปในขวดน้ำมีน้ำมันเบนซิน
ราดใส่หัวเลยครับพกไฟแชคมาจุดไฟเผาเลยอะ

พลึบเลยอะต่อหน้าเพื่อนที่ร้องเพลงกันอยู่ในคาราโอเกะอะ
โอ้โหสามีเนี่ยร้องทุลนทุลายผมเนื้ออะไรที่หน้าเนี่ยหลุดเลยนะ
คือไฟเผาแบบสาหัสก็นำส่งโรงพยาบาลนะคะ
ตำรวจสพลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชกู้ภัยลานสกาก็ไปช่วยเหลือนะคะ
นายสัญญายอดพิจิตรหรือในบ่าวอายุสี่สิบ
ถูกไฟเผาที่ผมที่หน้าคอไหล่แขนแผ่นหลังจนแบบเนื้อหลุดอะค่ะ
ก็ส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
จากการสอบสวนพูดคุยคนที่ช่วยเหลือในสัญญานะคะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก็คนที่ก่อเหตุราดน้ำมันจุดไฟเผาในสัญญา
ก็คือภรรยาของนายสัญญานี่แหละ ชื่อว่านางสารพีสังทองอายุสี่สิบสามค่ะ
คุณระวีการแก้ววิจิตรก็เลยไปตรวจสอบร้านคาราโอเกะที่เกิดเหตุ
อยู่ในพื้นที่ตำบลท่าดีอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
พนักงานที่อยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังว่านายสัญญาเป็นลูกค้าประจำ
มาที่คาราโอเกะแห่งนี้บ่อยจริงแต่เท่าที่เห็นก็ไม่ได้มาติดผู้หญิงนะ
มาทีไรก็ได้แต่ร้องเพลงนายสัญญาเนี่ยชอบร้องคาราโอเกะ ครับ
แต่ก็ห่างหายไปเป็นปีแล้วเพิ่งจะมาเจอเนี่ยคืนวันเกิดเหตุนี่แหละ
ตัวพนักงานในร้านบอกว่าเธอก็กำลังให้บริการแขกในร้านนะคะ
นายสัญญากับเพื่อนสองสามคนเขาก็นั่งสังสรรค์ร้องเพลงกัน
ใกล้กับโต๊ะของแขกที่เธอดูแลบริการอยู่
แล้วเธอก็เห็นเลยว่าภรรยาของนายสัญญาพลวดพลาดเข้าไปในร้านเลยค่ะ
ดิ่งตรงไปด้านหลังนายสัญญานายสัญญากำลังนั่งร้องเพลงอยู่เลย
ภรรยานายสัญญาเปิดฝาขวดพลาสติกที่มีน้ำมันอยู่ในขวด
ราดไปที่หัวของสามีใช้ไฟแชคจุดไฟเนี่ยพลึบไหม้ตัวทันทีอะ
คือนายสัญญาไม่ทันระวังตัวก็ลงไปนอนร้องดิ้นทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวดนะคะ
กว่าเพื่อนและคนในร้านจะตั้งสติแล้วมาช่วยได้เนี่ยนะ
นายสัญญาก็ถูกไฟเผาจนหมดสติคาร้านไปแล้วอะค่ะ
คนในร้านบอกเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเร็วมากแล้วทุกคนก็ตกใจมากนะคะ หันมาอีกทีก็เห็นไฟลุกท่วมแล้วก็ตกใจคิดว่าเป็นอะไร ที่หันเอ้าเมียเขาเอาน้ำมันเบนซินราดตกใจกลหนมาก
เลย ก็ช่วยกันเอาน้ำดับ เข้ามาก็นี่เลยไม่มีได้ทะเลาะอะไรกัน ไม่มีด่าไม่มีทะเลาะกัน สยองมากเลย แบบมันลอก ไปทั้งตัว จากคนดำกลายเป็นขาวจั๊วะเลยอะ มันดูแบบสยองมากๆอะ
เคย แต่ไม่รุนแรงแค่ขนาดนี้มาตามแต่ว่า ก็เอาค้อนไล่ตีแค่นั้นเอง
คุณพี่พนักงานในร้านที่เห็นเหตุการณ์เล่าเห็นภาพเลยนะ
คือมันไวแล้วไฟมันโอ้โหหนังแบบเป็นสีขาวไปเลยแป๊บเดียวอะค่ะ
ระหว่างที่ไฟไหม้ร่างของนายสัญญานะคะพนักงานในร้านก็บอกว่านางสารพีภรรยาของนายสัญญา
ยืนดูอยู่ด้วยนะคะ ยืนดูไฟไหม้สามีอยู่อะยืนดูอยู่แป๊บนึงอะ
แล้วสักพักก็เห็นเขาเอาเสื้อคลุมที่ใส่มาด้วยไปช่วยดับไฟให้นายสัญญานะครับ
ดับไฟแล้วก็เดินหายออกไปจากร้านเลยทีมข่าวก็พยายามติดต่อไปที่นางสารพีคนก่อเหตุนะคะ
เพราะรู้ว่าหลังเธอก่อเหตุเธอไม่ได้หลบหนีไปไหนเธอไปมอบตัวกับตำรวจสพลานสกา
ทีมข่าวติดต่อไปแต่ติดต่อไม่ได้ทีมข่าวก็เลยติดต่อยาดของฝ่ายชาย
ญาติของนายสัญญาค่ะเขาก็บอกแค่ว่าปัญหาของสามีพระยาคู่เนี้ย
ไม่มีใครรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่รู้ว่าทำไปเพราะความโกรธ
ก็คงไม่เอาเรื่องฝ่ายหญิงที่มาก่อเหตุนี้ทางญาติฝ่ายชายบอกนะ

เขารู้สึกตัวทุกอย่างเขาขอโทษเสร็จแล้วเขาก็กลับสุราชเลย

เขาไม่เอาเรื่อง ไม่ไม่เอาเรื่องเลย
เบื้องต้นนะคะนางสารพีภรรยาของคนก่อเหตุ
ก็ไปให้ปากคำกับตำรวจ

สารภาพว่ามีความรู้สึกระแคะระคาย
กังวลว่าสามีจะไปติดพันธุ์สาวอื่น

ก็เป็นปัญหาที่มีปากเสียงทะเลาะกันมาตลอด
เพราะสามีชอบออกไปดื่มสังสรรค์นอกบ้านเป็นประจำ
ก็เลยสุดท้ายเนี่ยโมโหทนไม่ไหวเอาน้ำมันราดจุดไฟ

ตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่านะคะแต่ก็ปล่อยตัวไป
ตัวชั่วคราวไปนะคะเพราะว่าผู้ต้องหาเข้ามอบตัวแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมหลบหนี
แต่ก็สามีสาหัสเลยตอนนี้นะคะ
ร้านคาราโอเกะนี่อันตรายฮะค่ะมีหมื่นก็หมดหมื่นมีแสนก็หมดแสนฮะ ไม่รู้อะคุณไปบ่อย
ค่าเบียร์ค่าพนักงานเสิร์ฟอะไรพวกนี้

เพื่อนเล่าให้ฟังแล้วผมก็อ่านตามรีวิวที่เขาลงไว้ในสังคมออนไลน์

ร้องเพลงอยู่เนี่ยระวังให้ดีมองไปข้างหลังบ้าง
ผมไม่ได้ไปคุณเขียนมาสอน